รันดำ
ลูกทุ่งสาวค่ะเลยขอโชว์ร้อง
เพลงแล้วก็เชิดหนังตะลุงประเดินความสนุกนะคะ
เทปแรกให้แฟนรายการซะเลยก็แล้วกันนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าระหว่างการถ่ายทำรายการนะ
แทบไม่อยากเชื่อเลยว่านี่เป็นการโคจรมาร่วมงานกันเป็นพิธีกรเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะของทั้งคู่เพราะว่าทั้งคู่อะไรรู้ไหม
ส่งมุกกันเนี่ยโบ๊ะบะเหมือนร่วมงานกันมานานแล้ว
เข้าจังหวะกันอย่างสนุกสนานค่ะ
จ๊ะนะบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าต้องมาร่วมงานกับพี่ป้องเนี่ย
ยอมรับเลยว่าโอ๊ยเกร็งแล้วก็เครียดเหมือนกัน
เพราะว่าพี่เขามือโปรแล้วกลัวว่าจะเป็นภาระของพี่เขา
แต่พอมาร่วมงานจริงบอกเลยว่าความเครียดเหล่านั้นมันหายไป
เพราะว่าพี่ป้องเนี่ยคอยสอนคอยแนะนำตลอดเวลา
พ่อคุณน่ารักจริง เศรษฐีป้ายแดง

เก่งแล้วเพราะว่าพี่นี่แหละพี่เป็นพระเอกตัวจริงนะเพราะว่าพี่เนี่ยให้ความอบอุ่นกับน้อง
คือแบบว่าสคริปต์พี่น้องไม่ต้องพูดพี่ก็จ้าพูดเลยจ้าพูดเลยอะไร

ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นช่องไทยรัฐค่ะ
ต่อมา อี พี แรกวันที่เก้ามกรานะครับเรียกว่า
ร้านอาหารอร่อยๆกันเหมือนเดิม วันนี้แล้วนะคะ ติดตามกันได้กับรายการเศรษฐีป้ายแดงค่ะพี่ป้องพี่ป้องคะจ๊ะนงพนีค่ะ ไม่ใช่จ๊ะพวงมณีนะ คะ ค่ะ เออพวง มณีนะ ทุเรียน นะ หอมอร่อยเลยนะ ค่ะก็ต้องรอติดตามความสนุกความฮากัน วันนี้นะคะ ไปเปลี่ยนชื่อ เขา ไม่ใช่ ค่ะ